กรมศิลปากรนะคะเปิดเผยถึงความคืบหน้าในการจัดสร้างพระเมรุมาตร
และสิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาตร
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
อธิบดีกรมศิลปากรเปิดเผยถึงความคืบหน้าการจัดสร้างพระเมรุมาตร
ปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาตร
การบูรณปฏิสังขรณ์ราชรถและพระยานมาศในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ว่าเป็นไปตามแผนงานที่กำหนดไว้
โดยกรมศิลปากรได้ทำการล้อมรั้วสนามหลวง
ปรับระดับพื้นดินให้เสมอกัน
จากนั้นได้วางผังทำฐานรากก่อสร้างพระเมรุมาตร
พร้อมกับก่อสร้างโรงขยายแบบที่เป็นศูนย์บัญชาการก่อสร้างพระเมรุมาตร
ก่อนที่จะเคลื่อนย้ายงานทั้งด้านการขยายลายสถาปัตยกรรม
การจัดสร้างพระโกรธจันทร์ศิลปกรรมประกอบพระเมรุมาตร
ปฏิมากรรมเทวดาและสัตว์หิมพาน
ดำเนินการที่โรงขยายแบบทั้งหมดในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์
และในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ คณะกรรมการจัดสร้างพระเมรุมาตร
ก็จะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมความพร้อมในการดำเนินงานด้านต่างๆค่ะ
กรมศิลปากรได้ได้เริ่มต้นในการก่อสร้างพระเมรุมาตรและพระที่นั่งทรงธรรม
ส่วนอาคารอื่นๆก็ยังไม่ได้ดำเนินการแต่อย่างไร
เพราะเรามองแล้วว่า สิ่งก่อสร้างสำคัญในคราวนี้ก็คือพระเมรุมาตรและพระที่นั่งทรงธรรม
เนื่องจากมีขนาดใหญ่กว่าหลายๆครั้ง สี่ ครั้งหลังที่ผ่านมานะครับ